มาติดตามเรื่องราวบนโลกโซเชียลกันต่อเลยนะคะ
เรื่องแรกเป็นเรื่องที่หลายคนแชร์กันเยอะ
เห็นข้อความแล้วเห็นใจคุณครูท่านนี้นะคะ
คุณครูชื่อว่าครูยอดอายุ ยี่สิบเจ็ด ปี
แต่ว่าเขาเป็นนุ่มสัญชาติพม่านะคะ
เขาครวนเขียนข้อความไปถึงคนบนโลกโซเชียลบอกว่า
อยากจะช่วยให้แชร์เรื่องนี้ไปถึงท่านนายกรัฐมนตรี

เนื่องจากเขาอยู่ในไทยอบพยพมาตั้งแต่เด็กนะคะ
เรียนจบปริญญาตรีจากมหาวิทยาลัยชื่อดัง
แต่ไม่สามารถบรรจุเป็นครูได้
เนื่องจากเขายังไม่ได้สัญชาติไทยค่ะ
เพราะนะคะทั้งเสียงแล้วก็ทำนองในการใช้เสียงด้วย

อืมนะคะ เหมือนเป็นวรรณวรรณกรรมหรือเปล่ามีการร้องทำนองเสนาะด้วย นะคะ
ถูกแชร์ในโลกโซเชียลแพร่หลายค่ะ
เมื่อครูยอดเนี่ยได้โพสต์ข้อความระบายความอัดอั้นตันใจใน
หัวข้อเสียงสะอื้นจากครูผู้ไร้สัญชาติไปถึงนายกรัฐมนตรี
บรรยายถึงความทุกข์ในความฝันที่อยากจะเป็นครู
แต่ว่าสอบบรรจุครูไม่ได้เพราะว่าตัวเองเป็นคนไร้สัญชาติ
อุตส่าห์เรียนจบปริญญาตรีคณะศึกษาศาสตร์ มหาวิทยาลัยบูรพาค่ะ
แต่ก็สอบบรรจุไม่ได้ก็เลยได้โพสต์ข้อความยาวเลยนะคะบนหน้าเฟซบุ๊ก
หวังว่าจะให้พลังโซเชียลส่งไปถึงพลเอกประยุทธ์จันโอชา
แล้วก็ผู้ใหญ่ที่เกี่ยวข้องวิงวอนให้แก้ปัญหานี้ค่ะ
ข้อความนะคะหลักใหญ่ใจความเนี่ยบอกว่าปัจจุบันตัวเองประกอบอาชีพครู
สอนอยู่ที่โรงเรียนประเสริฐศุกร์บางพระชนบุรีเป็นโรงเรียนเอกชน
แต่ว่าไม่สามารถที่จะสอบบรรจุครูได้เพราะไม่ได้รับสัญชาติไทย
ตอนเด็กค่ะเกิดที่ประเทศเมียนมาร์เมื่ออายุเจ็ดขวบ
อพยพตามพ่อแม่เข้ามาไทยแล้วก็ตั้งใจนะคะศึกษาเล่าเรียน
เรียนศิลปะวัฒนธรรมไทยจบปริญญาตรีสาขาวิชาการสอน
นาตยสังฆีตคณะศึกษาศาสตร์มหาวิทยาลัยบูรพาค่ะ
โดยก็หวังว่าสักวันหนึ่งนะคะเมื่อจบออกมาจะมาเป็นครูสอนหนังสือ
โดยเฉพาะวิชาดนตรีไทยที่อยากอนุรักษ์ไว้
แต่วันนี้คงไม่สามารถทำตามความฝันได้เพราะติดปัญหาเรื่องสัญชาติค่ะ
ในโพสต์นะคะครูยอดยังระบุถึงเรื่องความตาย
บอกว่าตัวเองเนี่ยเหลือเวลาอีกไม่นานก็เลยอยากจะวิงวอน
ไปถึงนายกรัฐมนตรีแล้วก็ผู้ที่เกี่ยวข้องให้ช่วยกันแก้ปัญหา
เพราะความทุกข์ของคนไร้สัญชาติที่ยากจน
หมดสิทธิ์อะไรในอะไรหลายอย่าง
แล้วก็ที่สำคัญหมดสิทธิ์ทำตามความฝันค่ะ

ครูยอดก็มีความตั้งใจอย่างแน่วแน่นะคะ

เคยได้รับรางวัลแล้วก็มีผลงานมากมาย
แต่ติดอยู่ที่ไม่ได้เป็นคนไทย

ก็เลยได้แต่หวังค่ะในเรื่องของการได้รับสัญชาติ
เพราะอยากได้ชื่อว่าเป็นคนไทย
ตอนที่ตนยังมีลมหายใจอยู่

ครูยอดบอกว่าตัวเองจะก้มลงกราบพื้นแผ่นดินผืนนี้
เพราะวันนั้นจะถือเป็นวันแห่งการเริ่มต้นชีวิตใหม่
แชร์กันเยอะนะคะโพสต์นี้แชร์ไป สี่พัน กว่าครั้ง
กดไลค์คนเข้ามาให้กำลังใจกันเยอะค่ะ
ส่วนใหญ่ก็ขอให้ครูยอดสมหวัง
แล้วก็มองไกลไปถึงการให้โอกาสคนไร้สัญชาติ
ที่จะนำคุณประโยชน์มาสู่ประเทศชาติค่ะ

กับอดีตประธานอนุกรรมการสิทธิมนุษยชนด้านชนชาติ
ไร้สัญชาติแรงงานข้ามชาติ
และผู้พลัดถิ่นสภาธนายความ

บอกว่าสิทธิ์ที่ครูยอดได้รับคือการอยู่ในประเทศไทย
ในพื้นที่อำเภอตามที่บัตรระบุเอาไว้เท่านั้น
รวมถึงยังได้รับสิทธิ์ในการศึกษาค่ะ

และสามารถออกนอกพื้นที่เพื่อไปศึกษาได้
แต่สิทธิ์ของการทำงานนะคะ
ยังคงมีปัญหาอยู่ที่กฎกระทรวง
วิธีแก้ไขก็คือต้องไปแก้ที่กฎกระทรวงค่ะ

ถือเป็นสิทธิ์ขั้นพื้นฐานที่ทุกคนต้องมี

หมายถึงความต้องการพื้นฐาน

การที่รัฐออกกฎหมายมาแบบนี้นะคะ
เพื่อไม่ให้ทำงานไม่ให้เขาเลี้ยงชีพ
ก็คล้ายกับเป็นการฆ่าคนโดยตรงค่ะ

แล้วก็ให้กำลังใจกันเยอะเลยนะนะคะ
ก็จะเห็นโอ้โหทุกคนแบบสู้เป็นกำลังใจให้
แชร์เรื่องนี้ออกไปเยอะเลยนะคะ
ยังไงก็เป็นความตั้งใจจริงของครูยอด
เราเห็นแล้วถึงแม้จะไม่ได้เป็นคนไทยโดยกำเนิดนะคะ